อย่างไรก็ตามค่ะเมื่อช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาเกิดเหตุชุลมุนขึ้นเล็กน้อยนะคะ
เมื่อมีหญิงคนนึงค่ะเข้ามาต่อว่ากลุ่มผู้ชุมนุมที่ปิดแยกแคราย
จนทำให้ชาวบ้านนั้นได้รับความเดือดร้อนสัญจรไม่ได้
แต่ก็ได้รับความเดือดร้อนจริง
ที่นายชินวัฒน์จันกระจ่างแก่นนำกลุ่มผู้ชุมนุมและกาด

พร้อมกับขอให้ออกจากพื้นที่เพื่อคลี่คลายสถานการณ์
ซึ่งตำรวจชุดสืบสวนสพรัฐนาธิเบศ
ก็รีบเข้ามานำตัวออกจากพื้นที่ไป
ก่อนที่สถานการณ์จะกลับสู่ภาวะปกติค่ะ
ที่ผมต้องทำอย่างนี้เพราะว่า รัฐไม่เคยสั่งให้ผมไปอยู่ผมจะขอเข้าศาลากลาง
อ่าพี่พี่ไปขอเขาเข้า ไม่ไม่คือถ้าพี่ อ่า ผมรู้แล้วแล้วคุณมาทำอย่างเงี้ยอันนี้มันสี่แยก มัน เป็นทางเดินของรถ มันเป็นทางที่รถจะต้องเดินทาง ป้าครับผู้หญิงผู้หญิงเอาป้าป้าไปบอกพวกกปปสนะครับที่ปิดแต่ก่อนนู้น ใช่ใช่ใช่อย่างนั้น พวกคุณน่ะหยุดเลย คุณหยุดไปอยู่ที่อื่นเลย ป้าก็หยุด เงียบเงียบพี่พี่พี่มาก่อนพี่มาก่อน ไปปปสไปดอก เดี๋ยวนะใจเย็น